ข่าวนี้ถึงกับต้องร้องกรี๊ดกันเลยทีเดียวนะคะ
สาวสุดแซ่บคนนี้ว่าเอ๊ะพี่ปิ๋มมีเขาพี่ปิ๋มเนี่ย

เพราะตัวเธอเองก็มีแฟนที่เป็นนักฟุตบอลชายหาด

ประเด็นนี้ตกไปส่วนแซคชุมแพรแค่เคยไปออกรายการด้วยกัน
คุยกันถูกคอก็เท่านั้นเองค่ะ

ชุมแพรไม่จริงนั่นน้อง
เคยเชิญน้องไปร่วมรายการ
เป็นกรรมการในรายการท็อปสตาร์ลาวที่ประเทศลาว

เช็คดูก่อนเช็คดูก่อนเช็คดูก่อน โอ้โห

เป็นว่าเป็นพี่น้องกันในวงการนะคุณผู้ชม